ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้เนี่ย
ช่วงนี้เราจะเริ่มด้วยเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง
ที่ตอนนี้ต้องติดตามว่าการเสียชีวิตของเธอเนี่ยเกิดจากอะไร

เคยมีคดีของพริตตี้สาวที่ชื่อว่าลัลลาเบล

แต่วันนี้ครับมีญาติของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าวาชื่อเล่นนะฮะชื่อน้องวานะครับ
ชื่อจริงก็คือนางสาววิชยาพรนะครับวัยสามสิบสามปีเธอมีอาชีพเป็นพริตตี้นะอ่า
แต่ญาติเนี่ยไปร้องกับตำรวจนะครับคนนี้นะฮะพริตตี้วานะฮะหรือว่าน้องวานะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นร่องรอยล่าสุดของน้องวานะฮะเป็นภาพในช่วงเวลาที่

ไปถามทาง นั่งแท็กซี่มาแล้วไปถามทางว่าเอ๊ะ บ้านหลังเนี้ยอยู่ตรงไหน
ตรงไหนนะฮะในซอยพหลโยธินสามสิบนะครับท่านผู้ชมครับ ชื่อของผู้ที่จ้าง
งานเธอไปเนี่ยเป็นผู้ชายชื่อว่าในเก่งนะฮะสี่ทุ่มสิบเก้านาทีของ
คืนวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ น้องวานะฮะหรือคุณแม่เรียกวาวาเนี่ย
นะครับ ลงแท็กซี่มามาที่บ้านหลังนี้เพื่อถามหา บ้านของเก่งที่
เธอต้องมารับงาน entertain ชงเหล้าที่นี่นะครับ คือถ้าจะเรียก
ได้ว่านี่เป็นคลิปสุดท้ายของน้องวาที่เห็นเนี่ยนะฮะก่อนจะเข้า
ไปในบ้านหลังนั้น แล้วก็ไปเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้นจากการถูก
นำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลเนี่ย อันนี้ก็ว่าได้นะฮะ นี่คือภาพสุด
ท้ายของน้องวานะครับทุกผู้ชมครับ นี่นะฮะแล้วจะมีอีกคลิปหนึ่ง
นะครับ เมื่อสักครู่นี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาที นี่คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ก็เป็นเพื่อนพริตตี้ที่รับงานเดียวกับเธอนี่แหละในบ้านหลัง
เดียวกันก็มาจอดรถถามหาบ้านของในเก่ง บ้านหลังนี้เขาไม่
เกี่ยวข้องนะฮะเจ้าของบ้านคือเหมือนกับว่าเอาใครมามาเข้ามา
ถามหาทางอะ มาถามทางนะครับว่าบ้านในเก่งอยู่ ค่ะมาถามทาง
ซอยไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าต้องมาที่ซอยผนโยธินสามสิบ
นะครับบ้านของในเก่งเนี่ยที่จ้างงานเหล่าพริตตี้นะฮะน้องวาแล้ว
เพื่อนในคืนวันนั้นนะครับคืนยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นะครับเป็นบ้านหรูสามชั้นนะฮะที่ซอยพหลโยธินสามสิบนะครับลักษณะเหมือน
กับทำเป็นออฟฟิศด้วย นะฮะ เราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบมานะ
ครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ ซ้ายมือนี่คือบ้านของในเก่ง แต่ ค่ะ
ลักษณะเหมือนตึกออฟฟิศนะฮะสามชั้นนะครับชาวบ้านแถวนี้
บอกว่าบ้านหลังนี้ก็ไม่ค่อยมีคนอยู่นะนานจะมากันที
นะครับ มีบ้างจัดปาต้งปาร์ตี้เนี่ยมีนะครับแต่ไม่ค่อยบ่อย เวลา
บ้านหลังนี้เขาจัดปาร์ตี้เนี่ยชาวบ้านแถวนี้บอกว่าโอ้โห
รถหรูนี่เต็มบ้านเลยนะ คืนวันเกิดเหตุก็คือ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
คืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะมีการจัดปาร์ตี้เหมือนกันชาว
บ้านบอก นี่ฮะบอกโอ้โหรถหรูนี่มาจอดเต็มไปหมดอะบ้านหลังเนี้ย ค่ะ
อยู่บ้านนะครับแต่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเขามีปาร์ตี้ไหมแต่เห็นเห็นเปิดอยู่วันสองวันเพราะว่าเพื่อนผมมารับของ
ใช่ใช่บ้านนี้คือคุณเก่งบ้าน คุณเก่ง อืม อืม เออเออ ใช่ไหม เออ แล้วก็ แล้วก็แบบผม ตัวเล่าให้ฟัง
ก็งงผมนัดเพื่อนตอนแรกผมก็นึกว่าเพื่อนผมอำเลยว่าส่งพิตตี้มา
แล้วคราวนี้เขาก็บอกไม่ใช่ครับ
เขาก็โทรศัพท์ไปเขาก็เดินไป นี่ค่ะ

คือต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางสาวาที่เสียชีวิต
คือวันนี้ที่สนพหลโยธินทางตำรวจได้มีการประชุมร่วมกันอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะคะ ประเด็นก็คือคุณแม่ของนางสาววาพริตตี้สาวที่เสียชีวิตนะคะไปแจ้งความกับตำรวจสนพหลโยธิน บอกว่าลูกสาวแม่ ครับ
เสียชีวิตตอนแปดโมงเช้ายี่สิบสามกุมภาพันธ์
ที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตร
แล้วแม่ได้ข้อมูลมาว่าหกโมงเช้าของวันเดียวกัน
มีคนพาลูกสาวแม่ไปส่งโรงพยาบาลด้วยอาการหมดสติ
นี่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
ได้รับการประสานจากครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ให้ช่วยเหลือติดตามความคืบหน้าทางคดี
ตำรวจก็เลยมีการประชุมหารือร่วมกันในเรื่องนี้
คือทางโรงพยาบาลบอกว่าสาเหตุที่นางสาววาเสียชีวิตเนี่ย
เกิดจากระบบทางเดินหายใจและระบบเลือดล้มเหลว
ได้รับการติดต่อจากโมเดลลิ่งที่ชื่อว่านางสาวสุ
ให้ไปดูแลลูกค้าที่ชื่อว่าในเก่ง
ตอนห้าทุ่มคืนวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ค่ะนี่นะคะ
ทีนี้ค่ะทางด้านของพลตำรวจรีพีรพงศ์วงสมาน
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ญาติของผู้เสียชีวิตไปร้องกับนายอัจฉริยะ

ซึ่งคดีนี้จะถือเป็นการตายปกติหรือตายผิดธรรมชาติหรือไม่ประเด็นคือต้องส่งศพไป
หรือตายผิดธรรมชาติหรือไม่
เขาไม่ได้ป่วยด้วยโรคอะไร ตำรวจรู้ตัวในเก่งแล้วนะคะ
ในเก่งที่เป็นลูกค้าที่มีการติดต่อให้พริตตี้สาวไป
เรียกตัวมาสอบปากคำกับทุกคนเลยใครที่อยู่ในงานปาร์ตี้ด้วยกันเนี่ย
ตำรวจบอกว่าต้องเรียกตัวมาสอบปากคำ ตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
มีเพื่อนผู้หญิงสี่คน แล้วก็กำลังติดต่อโมเดลลิ่ง
หรือผู้ที่รับงานให้มาสอบปากคำก่อนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกที่ตำรวจจะเรียกมา
ว่าวันสองวันนี้น่าจะมีความชัดเจนค่ะ
ที่เกิดเหตุเราก็คงจะต้องไปตรวจสอบต่อไปนะครับเบื้องต้นเนี่ยมันมันไม่มี
มันไม่มันไม่เหมือนคดีเคนมผงที่มันมียาเสพติดตกในที่เกิดเหตุนะครับ
เนื่องจาก เอ่อเป็นการนำส่งผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นมันไม่มียาเสพติด มาให้เราตรวจเลย
นั่นก็เป็นแต่การสันนิษฐานประมาณเบื้องต้นว่าคือหมอบอกแล้วว่า
ไม่ได้ตายจากโลกนั้นก็ก็ต้องวิเคราะห์กันไปว่า
ความตายนั้นเกิดจากอะไรนะครับย้ำว่ายังไม่เป็นคดีนะครับ
เป็นกรณีต้องพิสูจน์กันต่อไปว่าความตายนั้นเกิดจากอะไรยังไง
ใครทำให้ตายหรือไม่ยังไงครับ แล้วจะสามารถสรุปเป็นคดีได้เมื่อไหร่ครับ ก็นี่แหละ
วันสองวันหรืออาจจะมันต้องประกอบกันหลายอย่างไง
ปากปากคำพยานจากที่เกิดเหตุจากผลชันสูตรนะครับหลายๆอย่างครับ
ทางตำรวจชี้แจงเอาไว้แบบนี้ค่ะนายอัจฉริยะบอกว่าคือ
น้องสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าผู้เสียชีวิตเขาไม่ได้มีโรคประจำตัว
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดรับงานเป็นพริตตี้มาตลอด
ไม่ได้ค้าประเวณีอะไรนะคะแต่ครั้งนี้ สงสัยติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ว่าทำไม พี่สาวถึงเสียชีวิตด้วยอาการแบบนี้ทีนี้นะคะต้องรอพริตตี้
โมเดลลิ่งที่อยู่ในงานปาร์ตี้ด้วยกันนะคะ รอกลุ่มนี้มาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะคะ ครับ
เขาก็สงสัยสาเหตุการตายเพราะว่าพี่สาวเขาเนี่ย
หนึ่งไม่มีโรคประจำตัวไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
แล้วก็เลี้ยงชีพโดยการเป็นพริตตี้เนี่ยนะครับ
ก็ entertain ลูกค้าอย่างเดียวในการกินข้าวอย่างเงี้ยนะครับแต่ครั้งนี้มีการเสียชีวิตเนี่ยเขาก็

เดี๋ยวให้เขาสอบสวนก่อนแล้วก็น่าจะได้ความจริงว่าบ้านหลังไหน
ถ้าได้ก็เดี๋ยวเจ้าที่เขาคงดำเนินการ
เข้าไปดำเนินดำเนินการตรวจค้นอยู่แล้ว
ออกจากบ้านไปตอนตอนตอนสี่ทุ่มเนี่ยนั่งแท็กซี่ไปถึงบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย

นะครับ ไม่ได้กลับเลย ก็คือไม่ได้กลับเข้าบ้าน
แต่ว่าคุยทางไลน์ว่าโอเคมาถึงที่เกิดเหตุแล้ว
นะครับแล้วก็มีคนอื่นร่วมอยู่ด้วย คงไม่มีอันตราย
นี่นะคะคือทางโรงพยาบาลเปาโลเกษตรบอกว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวาก็คือระบบทางเดินหายใจและระบบเลือดล้มเหลว

ใช่ค่ะทีนี้ค่ะก็ต้องรอในเรื่องของการชนะสูตรเพิ่มเติม

แต่ว่าเรามาไล่เรียงดูตั้งแต่ต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ
ว่าตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพื่อที่จะหาสาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวา

คือในเก่งค่ะในเก่งติดต่อหานางสาวสุซึ่งเป็นโมเดลลิ่ง

ให้หาสาวพีอาร์มารับงานเอ็นเตอร์เทน

นางสาวสุก็เลยติดต่อหานางสาวาผู้เสียชีวิตและเพื่อนรวมแล้วสี่คนนะคะ

ให้ไปดูแลในเก่งที่บ้านย่านพหลโยธิน ได้ค่าจ้างคนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
เริ่มงานตั้งแต่เวลาห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ต่อมาค่ะเวลาประมาณหกโมงครึ่งของวันถัดมาเนี่ยนะคะ

ก็เหมือนข้อมูลที่คุณแม่ของนางสาวาไปบอกตำรวจนะคะว่าสักประมาณหกโมงเนี่ยมีคนนำลูกสาวแม่ไปส่งที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตร
แต่มาเสียชีวิตคือประมาณแปดโมงเจ็ดโมงเช้านะคะมีข้อมูลว่าในเก่งเนี่ยค่ะมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับนางสาวา
แล้วในเก่งอ้างว่ามีการเสพยาอีมาก่อน จนนางสาวาเสียชีวิตตอนประมาณเอาเวลาเป๊ะๆเลยก็คือ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที อ๋อเหรอ
นี่นะคะข้อมูลที่เราได้มาเป็นลักษณะแบบนี้
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็คือระบบเลือดและระบบทางเดินหายใจล้มเหลว
ญาติญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบ้านน้ำขาวอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเย็นมีพริตตี้สาวที่ชื่อว่าน้องนิวเขาอยู่ในงานปาร์ตี้ร่วมกับนางสาวาคนเสียชีวิตนะคะ
คนนี้ค่ะที่ใส่หมวกเนี่ยนะคะเขาอยู่ในงานด้วยกัน

เขาไปให้ปากคำกับตำรวจสนพหนโยธิน

มาถึงก็เข้าห้องให้ปากคำกับตำรวจเลย
นักข่าวก็พยายามจะถามแหละค่ะว่าในงานปาร์ตี้มันเกิดอะไรขึ้น
เหล้ากันหนักขนาดไหนมีเรื่องของยาเสพติดหรือไม่
แต่น้องนิวคนนี้เธอก็สายหน้าไม่ตอบอะไรกับนักข่าวนะคะ
ก็เป็นสิทธิ์ของเธอเพราะว่าเธอก็จะไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะคะ
เธอก็เดินตรงเข้าไปในห้องสอบปากคำก็ไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจ
พฤติการการเกิดเหตุเกิดเรื่อง
ทีมข่าวได้ข้อมูลมาแบบนี้เดี๋ยวเราจำลองเหตุการณ์เป็นภาพกราฟิก
ในงานมีใครบ้างในงานมีผู้ชายสี่คนนะคะ
มีสาวพริตตี้สี่คนก็รวมถึงนางสาวาผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เขาก็อยู่ในงานปาร์ตี้ด้วยกันมีการดื่มกัน
กลุ่มผู้ชายเนี่ยมีการเรียกเรียกกันนะ ว่าผู้กอง
แต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับคนมีสีหรือเปล่าหรืออย่างไรเหมือนเขาเรียกเพื่อนอะ
เธอก็เรียกคนในกลุ่มที่ปาร์ตี้ด้วยกันดื่มเหล้าด้วยกัน
มีการเอ่ยคำว่าผู้กองออกมา
ทีมข่าวไปดูเฟซบุ๊คของผู้เสียชีวิตนะคะ
เฟซบุ๊คของนางสาวาเธอได้โพสต์เฟซบุ๊ควันสุดท้าย ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ช่วงเย็นนะคะประมาณสิบหกนาฬิกาสิบเก้านาที
เป็นภาพอาหารภาพนี้ เป็นข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง
แล้วก็ขึ้นสเตตัสเอาไว้ว่า ใดๆแห่งความฟินก็คือการได้กินปลาร้า
จากโพสต์นี้มีโพสต์ข้อความและภาพอิริยบทต่างของนางสาวานะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ
ต่อยมวยออกกำลังกายเรื่องของการรับงานพริตตี้
แล้วก็เรื่องของอาหารนะคะ
เราเข้าไปดูในเฟซบุ๊คของผู้เสียชีวิตมา

คือท่านผู้ชมครับนี่คือ เฟซบุ๊ค ของ นางสาวานะฮะ
เดี๋ยวขอดูโพสต์ที่เธอนี่ฮะ
นี่คือช่วงเย็นศุกร์ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ใช่ค่ะเธอรับงานในห้าทุ่มยี่สิบสองกุมภาพันธ์

เราจะเห็นเธออีกครั้งหนึ่งก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด

ภาพจากกล้องวงจรปิดแถวซอยประหลโยธินสามสิบ

ไปถามทางลงแท็กซี่แล้วไปถามว่า
หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปเนี่ยนะครับเพราะว่าเธอบอกว่า
ที่สุติดต่อมาเนี่ยให้ไปที่บ้านของในเก่งเนี่ยงานเนี่ยเริ่มห้าทุ่ม
คืนวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะ
นะตั้งแต่ห้าทุ่มไปอะท่านผู้ชมครับ
ไปจนถึงหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะฮะ
เป็นเช้าละเช้าวันเสาร์ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ ใช่ค่ะ
มีผู้ชายสองคนขับรถยนต์
ไปส่งเธอที่โรงพยาบาล

พหนโยธินสามสิบใช่ไหมฮะ

มีผู้ชายอีกสองคนนะฮะ

มาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ ใช่ค่ะ
แต่มีรายงานว่าเขาอ้างกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
เนี่ยเสพยาอีมา อืมอ้างแบบนั้นนะคะ
สุดท้ายแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

ระบุว่าก็สืบเนื่องมาจากระบบไหลเวียนโลหิต
และระบบทางเดินหายใจล้มเหลว ใช่ค่ะ
แต่เพราะอะไรระบบไหลเวียนโลหิต
และระบบทางเดินหายใจของเธอล้มเหลวจนเสียชีวิตเนี่ย

ทีนี้พอญาติญาติ คุณแม่เขาทราบข่าวว่า
น้องวาเสียชีวิตเขาก็เลยไปแจ้งความ นะฮะ ค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไล่ตรวจสอบดูนะฮะเรียกบุคคลเกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ย
มาสอบปากคำก่อนจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
ก็ต้องว่ากันไป ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราไปที่วัดบ้านน้ำขาวนะฮะ วัดบ้านน้ำขาวนี่ครับ
อยู่ที่หมู่ห้าตะบนเขาพนมอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
นี่เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางสาววิชยาพรหรือว่าน้องวา
คุณแม่เรียกน้องวาวานะฮะปัจจุบันเธออายุสามสิบสามปีแล้วนะครับ
นางสาววิชยาพรวิเศษสมบัตินะครับ
เราได้คุยกับแม่ของ วานะฮะก็คือคุณแม่พรทิพย์แก้วสุขอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
นี่คุณแม่นะครับแล้วก็ญาติญาติทุกคนก็โศกเศร้าไปหมดนะฮะ
ทำใจไม่ได้กับการเสียชีวิตของน้องวานะครับ
ญาติตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพคืนนี้คืนแรกนะครับ
กำหนดชาปนกิจศพวันอาทิตย์ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์วันอาทิตย์นี้นะครับ
แม่บอกว่าวันแรกที่รู้ข่าวว่าลูกสาวเสียชีวิตนี่ช็อกไปเลยนะฮะ
ตอนรู้ครั้งแรกก็คือลูกสาวอยู่ห้องไอซียูก่อนนะ
แล้วก็มารู้ว่าเสียชีวิตแพทย์บอกว่าสาเหตุคือหัวใจล้มเหลว
จากการสอบถามไปเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของลูกสาวเนี่ย
แม่บอกว่ายังไงแม่ก็ไม่เชื่อว่าลูกสาวจะเสียชีวิต
เพราะว่าไปรับงานแล้วทำตัวแบบโอ้โหเมาเละเทะ
ไม่ได้สติแม่ไม่เชื่อค่ะเสพยงเสพยาอะไรเนี่ยไม่เชื่อนะฮะ
ที่มีในเก่งอะไรไปบอกโรงพยาบาลว่าอ๋อเขาเสพยาอีมาเนี่ย
แม่ไม่เชื่อนะครับเพราะ แม่รู้
นิสัยของลูกสาวดี น้องวาเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีตลอด
ไม่เคยปล่อยตัวในการทำงานจนควบคุมตัวเองไม่ได้
ที่สำคัญเวลาไปทำงานทุกครั้งจะระวังตัวเสมอ
จะรับงานจากคนที่ไว้ใจได้เท่านั้นเวลาที่ติดต่อมา
นี่คือน้องวานะฮะต้องยอมรับว่าเธอ
สวยเชียวล่ะนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้เธอเสียชีวิตแล้วนะครับ
แม่บอกว่างานล่าสุดเนี่ยหลังสุด
ที่น้องรับงานเนี่ยน้องไปคนเดียวนะฮะกลุ่มคนที่ไปรับงาน
พร้อมกันในคืนวันนั้นยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่บ้านในเก่ง
ไม่มีใครที่รู้จักน้องวาเลยนะครับ มีแต่คนที่ติดต่องาน
มาเท่านั้นก็คือนางสาวสุนะฮะซึ่งน้องวาก็ไป
แล้วทุกครั้งเนี่ยน้องวาจะบอกแฟนตลอด
น้องวามีแฟนนะฮะแม่บอกว่าน้องจะบอกตลอดว่า
ไปที่ไหนทำงานกี่โมงเลิกกี่โมงอะไรยังไงนะครับ
คือแฟนน้องเขาเป็นธอมเป็นสาวหล่อคุณแม่บอก
เสร็จงานเนี่ย แฟนของลูกสาวเนี่ย
ที่เป็นสาวหล่อเนี่ยที่ชื่ออุ๊ ก็จะไปรับตลอด
แม่ของน้องวาบอกว่าหลังจากน้องวาเสียชีวิตคนที่ติดต่องานให้น้อง
ก็คือนางสาวสุยังไม่เคยติดต่อพูดคุยอะไร
มายังแม่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบไหนอะไรยังไง
ผลตรวจที่ระบุว่า มีเรื่องของ
สารเสพติดในตัวน้องอันนี้เรายังไม่ได้ฟัง
อย่างเป็นทางการจากทางตำรวจนะฮะ แต่คุณแม่บอกว่า มีหรือไม่มี
อะไรยังไงเอาเป็นว่าถ้าเกิดจะมีจริงขึ้นมาเนี่ยแม่บอกยังไงแม่ก็ไม่เชื่อ
ว่าลูกจะเสพยาเสพติดยืนยันว่าลูกของแม่
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะเป็นคนที่รับผิดชอบ
ชีวิตตัวเองดีทำงานต่อสู้ชีวิตมาตลอดทำงานเลี้ยงแม่เลี้ยงน้อง
เป็นคนชอบทำบุญมีโอกาสเนี่ยไปปฏิบัติธรรมสร้างบุญสร้างทานตลอดนะครับ
แล้วก็บอกตลอดว่าคืองานที่ทำเนี่ยก็เข้าใจแหละ
ว่ามันก็เป็นเส้นทางที่มันไม่ดีมากนักนะน้องก็เลย
มีเวลาก็จะเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะไปทำบุญให้กับเด็กอ่อน
คนชะลาอะไรอย่างเงี้คุณแม่บอกนะครับนี่คือน้องวานะฮะ
ท่านผู้ชมครับ แม่บอกว่ามีโอกาสคุยกับลูกสาวครั้งสุดท้ายนะฮะ
ครั้งหลังสุดเลยที่จำได้เนี่ยคือสักวันที่
กุมภาพันธ์นะฮะก็ก่อนวันที่น้องรับงาน
กุมภาพันธ์ไม่กี่วันก็ไม่ได้คุยอะไรที่เป็นลางบอกเหตุเลยนะครับ
แม่บอกนะครับ ก็ลูกสาวก็ถามแม่ว่าเออมีเงินใช้หรือเปล่า
เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดโควิดน้องก็ทำงานก็
โอ้โหแทบไม่ได้รับงานมาหลายวันแล้วนะครับก็เลยเป็นห่วง
ก็บอกกับลูกสาวว่าลูกสาวก็บอกแม่บอกก็พยายามหางานทำอยู่นะแม่
แต่จะเลือกงานที่แบบมั่นใจจริงนะครับเพราะฉะนั้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวในครั้งนี้ แม่บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ย
ช่วยสอบสวนหาสาเหตุการตายของลูกสาวให้ละเอียดที่สุด
เพราะแม่ไม่เชื่อว่าลูกสาวจะเสียชีวิตเอง
อย่างเช่นเมาจนแบบเสียชีวิตเองเสพยาเสพติด
จนน็อกจนช็อกเสียชีวิตเองแม่ไม่เชื่อนะฮะ
แต่งานนี้ที่แม่รับรู้ว่า
คนที่ไปทำงานด้วยน้องไว้ใจมากไว้ใจมานานแล้ว
เพราะน้องจะไม่รับงานถ้าไม่ไม่ชัวร์ไม่เช็คจริงๆ
ตอนนี้เป็นโควิดที่น้องไม่มีงานทำ
แล้วก็เป็นงานที่ถ้าน้องรับน้องจะต้องโชว์เช็คแล้วว่า
แล้วที่ที่รู้พอประมาณมาว่าคนที่ส่งงานที่ทำงานกัน
น้องไว้ใจมากไว้ใจกันถึงขั้นว่าโอเคไปทำงานด้วยได้แล้ว
เพราะว่าทำร่วมกันมาหลายปีแล้ว
ที่พบว่าในกระแสเลือดน้องมีสารเสพติด
ตรงนี้แม่รู้พฤติกรรมลูกสาวเราไหม
ว่าเคยเสพยาเคยอะไรบ้างหรือเปล่า
นี่ถ้าถามแม่แม่ปฏิเสธได้ล้านเปอร์เซ็นต์
ลูกไม่มีแน่นอน ไม่มีแน่นอน
และอีกอย่างน้องก็เคยพูดกับแม่อยู่ว่างานที่น้องทำ
แม่มันถ้าเป็นภาษาของของของสายธรรมเนอะ
น้องก็บอกว่าแม่จริงมันเป็นสายเป็นทางอาโคจรนะแม่

มีเวลาปุ๊บน้องก็จะไปปฏิบัติธรรม

แล้วถ้าคนทำผิดอยากให้ได้เอาความผิดถึงที่สุด
อยากให้สาวไว้ได้แล้วก็เอาความผิดถึงที่สุด
เพราะว่าคนเป็นแม่และถ้าลูกแม่เกเล
รู้แม่อะไรทักอย่างก็ยังว่า
ลูกคนที่เขาเกเลมากเขายังรัก
แต่น้องที่อยู่มาน้องไม่เคยที่ให้แม่เสียใจ

ให้แม่รู้และเพื่อนที่อยู่ด้วยกันก็ไม่เคยมีที่ว่าน้องวาวา
ว่าว่าจะจะจะทำอะไรที่ไม่ดี

ก็ถ้าเป็นอะไรที่อยากให้เอาเรื่อง

หาความยุติธรรมให้น้องให้ได้

แล้วคือต้องการเอาความยุติธรรมมาให้น้อง

น้องไม่น่าไม่น่าถึงเวลาที่จะต้องไปเร็วขนาดนี้
ไปแบบไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้ตั้งตัว

ก็กราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยผมผมไล่วันผิดซะแล้วนะฮะ
กุมภาพันธ์เนี่ยวันเกิดเหตุถูกต้องแล้ว

คุณแม่บอกคุยหลังสุดคือสิบแปด สิบเก้าประมาณนี้
ก็คือช่วงพระรหัสศุกร์ของสัปดาห์ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่วัดบ้านน้ำขาวที่กระบี่นะครับทุกผู้ชมครับ

เดิมเนี่ยกำหนดว่าจะชาพนักกิจศพลูกเนี่ยนะครับ
ก็คือวันอาทิตย์ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้
ค่ะนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยพอมันมีเงื่อนงำแห่งความสงสัยเรื่องการเสียชีวิตของลูกสาวนะครับ
เดี๋ยวแม่บอกว่าเดี๋ยวจะรอฟังทางตำรวจก่อนนะฮะ
ถ้าตำรวจต้องการที่จะตรวจพิสูจน์ศพน้องอย่างละเอียดอีกครั้งเนี่ย
ก็พร้อมที่จะเก็บลูกสาวไว้ก่อนนะฮะ
เพื่อจะต่อสู้คดีจนถึงที่สุดนะฮะเพื่อให้ชัดเจนที่สุดนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีเพื่อนสนิทของน้องวานะฮะที่เราได้เจอและได้คุยด้วยนะครับ
ชื่อนางสาวสสิทรนะฮะ บอกว่าวันแรกที่รู้ข่าวการเสียชีวิตของวานี่ตกใจมาก
ไม่คิดนะฮะว่าจะเกิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นไม่เชื่อนะครับว่า จะถึงขั้นไปรับงานแล้วเสียชีวิต
เพราะว่าปกติแล้ววาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก แล้วก็เคยทำงานด้วยกันนี่แหละนะ
แต่ห่างกันไปนานก็เลยไม่ทราบความเคลื่อนไหวมาก ส่วนตัวที่รู้จักกันก็คือวาเป็นคนที่เก็บตัวนะไม่กินไม่เที่ยว
วาจะรู้ตัวว่าต้องดื่มแค่ไหนจะไม่ดื่มเกินตัวและไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดด้วยเพราะฉะนั้นไม่เชื่ออย่างแน่นอนว่าเพื่อนจะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะ
ส่วนเพื่อนทำไมถึงช็อกเสียชีวิตหรือจะพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายก็แล้วแต่เนี่ยนะยืนยันว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เชื่อว่าวาจะเสพยาด้วยตัวเองนะเดี๋ยวฟังเพื่อนนะฮะของน้องวาที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
ก็คือรู้ในงานสายเนี้ยว่าบางคนมันอาจจะมีเรื่องของ ยาเสพติดอะแต่เพื่อนอะไม่ค่ะ คือตัววาเองเขาไม่ยุ่งแน่นอน ไอตัวเราเนี่ยก็เคยเห็นเพื่อนรอบกาย
เขาเป็นคนดีจะร้องไห้

คืออยากจะให้เขาไปแบบสบายกว่านี้อะไรอย่างนี้

ใครมาส่งเพื่อนข้างทาง
แล้วทำไมรู้แค่ว่าเพื่อนไปงานนี้

ทำไมคนนั้นไม่ถึงไม่โทรหาเพื่อน

ทำไมต้องไปส่งโรงพยาบาลแล้วทำไมถึงแบบ ไม่ไม่ดูไม่ไม่แคร์กันเลยอย่างเงี้ย
กุ้งว่ามัน มีคนใส่ในน้ำดื่มคือเพื่อนอะมันอาจจะกินเข้าไปแล้วอาจจะเมาก็ได้
แล้วไม่ได้ไม่ได้แบบคือบางทีเฮฮาพูดคุยแล้วไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรให้เพื่อนกิน
หรือยัดอะไรให้เพื่อนกินเราก็ไม่รู้ไงค่ะ คือถ้าให้เพื่อนเสพเองเพื่อนคงไม่เสพ ไม่ ก็เดี๋ยวต้องรอความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจนะฮะเพราะว่าทางญาติญาติของน้องวาเนี่ยตอนนี้ก็ไปขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบ

คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้นะคะ